มาดูกรณีการหายตัวไปของน้องชมพู่

เพราะตำรวจพยายามหาหลักฐานต่างนานา
กับว่าใครเป็นคนฆ่าน้องชมพู่

เพราะว่าพ่อแม่ของน้องชมพู่

ซึ่งเป็นที่เก็บกระดูกของน้องชมพู่
หลังจากพระสมเดชวัดกลางบ้านนาแก่น้อยจังหวัดนครพนม
ได้ส่งจดหมายมาเตือนเรื่องอัฐิของน้องชมพู่
ที่เก็บไว้ที่ธาตุในวัดภูผาแอก
บอกว่าจะต้องเก็บรักษาไว้ให้ดี
กลัวว่ามีคนจะแอบมาขโมยอัฐิของน้องชมพู่
ไปทำเครื่องลางของขลังตามความเชื่อให้คุณ
ศพเด็กนะฮะกระโหลกเด็กปั้นเด็กอะไรอย่างนี้นะฮะ
อาจจะถูกนำไปทำเป็นเครื่องลางของขลัง
พระท่านก็เลยเตือนดูแลโกรธดูแลอะไรให้ดีนะ
พ่อของน้องชมพู่นะครับก็เลยยกเจดีที่เก็บอัฐิ
แล้วก็ดูให้แน่ใจนะฮะว่ากระดูกของน้องชมพู่เนี่ย
ยังถูกเก็บรักษาอยู่ดีหรือเปล่าเนี่ยเปิดแบบนี้นะครับ
ปรากฏว่ายังคงถูกเก็บรักษาเหมือนเดิม
เขาบอกว่าแต่มีมดไต่เต็มโกรธเลยนะ
แม่บอกว่าเป็นเพราะช่วงนี้ในพื้นที่มีฝนตก
ทำให้บริเวณนี้ชื้นแฉะอาจจะมีมดไต่ขึ้นมาจากฐานเจดี

ก็เป็นเรื่องปกตินะครับพ่อกับแม่บอกว่าก็โล่งใจนะ
ที่กระดูกของลูกสาวยังอยู่ครบ แม้ว่าพระท่านจะเตือนมา
แต่หลังจากนี้เราก็จะต้องดูแลตรงนี้ให้ดีนะครับ
กลัวเหมือนกันว่าคนจะมาขโมยกระดูกขโมยอัฐิของน้องชมพู่ไป

หมายพระมาเตือนก็เลยอยากมาดูให้แน่ใจว่ายังอยู่ไหม
อืมครับ ยกออกก็อยู่ครบ

ยกออกมาแล้วก็ยังเหมือนเดิม ก็อยู่ที่เดิม
ตอนแรกกลัวไหมในใจนึกไหมว่าถ้าเกิดยกมาปุ๊บแล้วมันไม่เจอเนี่ย
ก็กลัวอยู่นะ
นี่แหละครับพระที่นครพนมท่านส่งจดหมายมาเตือนเรื่องอัฐิของน้องชมพู่
พ่อแม่ก็ไปตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว
ทีมข่าวของเราก็อยากจะไปพบกับพระที่ส่งจดหมายมาเตือนนะครับ
ท่านก็อยู่ที่วัดกลางนาแก่น้อยที่อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม
ทีมข่าวของเราข้ามจังหวัดไปเลยฮะ
ไปพบกับพระครูพิบูลพัฒนาเขตหรือว่าพระสมเดช
ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดกลางนาแก่น้อยเลยนะครับ
ท่านก็บอกว่าพวกโยมมาเนี่ยจริงๆอาตมาก็รู้อยู่แล้วว่าพวกโยมจะต้องมาหาที่วัดแน่ๆเนี่ย

ซึ่งจริงวัดนี้อยู่ห่างจากบ้านของน้องชมพู่เจ็ดสิบห้ากิโลเลยนะคุณ
ทีมข่าวของเราก็ขับรถขับราแล้วก็ไปพูดคุยกับท่านเจ้าอาวาสนะครับ
พระสมเดชท่านเจ้าอาวาสนะท่านบอกกับทีมข่าวบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องไสยศาสตร์
จึงมีการมาคิดดูนะว่ากระดูกของน้องชมพู่เนี่ยเก็บไว้ที่ไหนยังไงมันอาจจะเกิดอันตรายได้
เพราะอาจจะมีคนเล่นของมนต์ดำนำกระดูกเด็กไปทำเครื่องลางของขลัง
ซึ่งกระดูกของน้องชมพู่สำคัญมากเพราะเป็นข่าวดังทั่วประเทศ
ขนาดกระดูกชาวบ้านทั่วไปนะฮะยังถูกขโมยไปทำเครื่องลางของขลังบ่อยครั้งเลยนะฮะ
ก็เลยอยากจะเตือนให้ครอบครัวของน้องชมพู่ดูแลกระดูกให้ดี
อย่าให้ใครมาเอาไปเด็ดขาดนะครับซึ่งในกลุ่มของพวกคนที่เล่นของทางนี้
ย่อมมีการพูดคุยกันแล้วก็ถ้าจะตีราคาเนี่ยน่าจะมีราคาสูง ท่านบอกว่ากลัวกลัวการสั่งซื้อ
กลัวการสั่งของอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็กลัวไอ้พวกเล่นคุณสัยมนต์ดำจะรอจังหวะพ่อแม่ของน้องไม่ได้ดูแล
โกรธไม่ได้ดูแลอัฐิของน้องชมพู่ก็อาจจะถูกขโมยไปได้เนี่ยท่านก็บอกว่าอาตมาก็เลยอยากจะเตือนนะนะครับ
แล้วก็น้องสดิ้งซึ่งเป็นพ่อเป็นแม่แล้วก็พี่สาวของน้องชมพู่เนี่ยนะครับก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปที่โรงเรียนบ้านกกตูม
หลังตำรวจเชิญตัวมาเพื่อมาสอบปากคำกันอีกรอบคือ

แล้วก็สอบสวนผู้ต้องสงสัยเยอะเลย

ที่ตำรวจได้พูดคุยกับครอบครัวของน้องชมพู่นะครับ

ก็ถูกจัดให้เป็นสารที่ทำงานชั่วคราว
ของชุดสืบสวนในคดีนี้เลยนะคุณนะเป็นศูนย์ปฏิบัติการเลยนะฮะ
ค่ะมีรายงานว่าตำรวจภูทรกกตูมเนี่ย
ก็เชิญทั้งสามคนมาสอบถามเรื่องเพิ่มเติมในบางประเด็น
เกี่ยวกับช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายออกไปจากบ้านเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม
โดยเฉพาะก็ต้องถามน้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่นะ ว่าช่วงไหน
อย่างไรที่พี่สาวคือน้องสดิ้งละสายตาจากน้องชมพู่บ้าง
แล้วตอนนั้นเห็นว่าเปิดดูอะไรการ์ตูนในยูทงยูทูปอยู่ด้วยกัน
น้องชมพู่เปิดดูในยูทูปน้องสดิ้งทำอะไรอยู่
ติ๊กต๊อกหรืออะไรอยู่อย่างนี้นะฮะก็ต้องมาถามความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของช่วงเวลานะครับ
เพราะยังมีบางช่วงเวลาที่มันยังขัดแย้งแล้วก็ไม่ชัดเจนมากนัก
โดยเฉพาะช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไปรวมถึงน้องสดิ้งเนี่ยสังเกตเห็นใครหรือเปล่า
เข้ามาในพื้นที่พ่อแม่เห็นใครบ้างหรือเปล่าเข้ามาในพื้นที่เป็นคนแปลกหน้านะครับ
แล้วก็มีการให้น้องสดิ้งกรอกเอกสาร สองถึงสาม แผ่น แต่ทีมข่าวก็ไม่รู้นะ
เพราะว่าเป็นข้อมูลลับของทางราชการข้อมูลลับของทางชุดสืบสวนเขานะครับ
ขณะที่แนวทางการสืบสวนจนถึงขณะนี้ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นใดๆทิ้งนะฮะ
แล้วก็ยอมรับว่าคดีนี้อาจใช้เวลาสืบสวนยาวนาน
เพราะว่าคดีลักษณะนี้จะไม่นับอายุความ
เพราะยังไม่รู้ตัวผู้ต้องหา
แต่จากหลักฐานชิ้นสำคัญยังไม่รายงานผลมาที่ชุดสืบสวนเลย

ก่อนหน้านั้นตำรวจบอกว่าโอ้ชุดสืบสวนก็โชคร้ายเหมือนกัน
ที่พบหลักฐานน้อย
หรือว่ายังไม่มีโชคช่วยในการพบหลักฐานต่างนานานะครับ
แต่หลักฐานที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ตำรวจพยายามทำอย่างเต็มที่ในการตรวจพิสูจน์หลักฐาน
และตำรวจบอกว่า มีหลักฐานชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่ง
ถ้าผลตรวจหลักฐานชิ้นนี้มันออกมา
อาจจะทำให้สามารถออกหมายจับคนร้ายได้เลยนะ

ใช่ค่ะเอาจริงนะคือเรื่องทางคดี
เจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานกันแบบต่อเนื่อง
เราส่งนักข่าวไปเกาะติดอยู่กับครอบครัวน้อง
เพื่อที่จะรายงานข่าวเพราะว่าเราก็อยากรู้ว่ามันจะมีความเคลื่อนไหวอะไร
นักข่าวของเราก็ดูทั้งในงานด้านคดีดูทั้งในเรื่องของความเชื่อ
ใช่ค่ะนี่คือคุยกับคุณพ่อคุณแม่น้องเนี่ยทั้งหมดเลยนะคะ
ทีนี้เมื่อวานนี้ช่วงเย็นค่ะคุณผู้ชมประมาณสักห้าโมงเย็น
ครอบครัวน้องเนี่ยก็มีทั้งพ่อมีแม่แล้วก็มีน้องสดิ้ง
รวมถึงมีน้าก็คือน้านารินน้าของน้องชมพู่เนี่ยนะคะ
ก็มาซื้อของที่ตลาดเต่างอยเพราะเมื่อวานวันอาทิตย์ใช่ไหม
ชาวบ้านเขาก็มาจับจ่ายซื้อของกันนี่นักข่าวของเราก็ตามไปด้วยนะ
พ่อกับแม่ของน้องชมพู่เนี่ยนักข่าวเราเห็นค่ะ
ว่าไปซื้อลอตเตอรี่ที่แผงขายลอตเตอรี่พญาเต่างอย
แล้วก็ซื้อเยอะเลยแต่ว่าพ่อแม่เขาก็บอกกับนักข่าวของเรานะนี่
มีโชว์ให้ดูด้วยบอกว่ามันก็เป็นความเชื่อส่วนตัวนี่แหละ
ไปถามว่าคุณพ่อคุณแม่คะคุณพ่อคุณแม่ซื้ออะไรให้ดูได้ไหม
ก็เอาให้นักข่าวเราถ่ายภาพมาให้ดูด้วยพ่อแม่บอกว่าที่ซื้อสองเก้าศูนย์เนี่ย
ชอบแม่น้องชมพู่บอกว่าจริงแล้วเนี่ย
ยี่สิบกว่าใบที่ซื้อเนี่ยนะเป็นแค่ของพ่อกับแม่เนี่ย
แค่คนละใบเท่านั้นเองส่วนที่เหลือเนี่ย
ญาติญาติฝากพ่อแม่ซื้อทั้งนั้นเลยก็เลยดูเหมือนเยอะนะคะ
ส่วนแม่ค้าแผงลอตเตอรี่เขาก็เล่าให้ฟังเขาบอกว่าขายลอตเตอรี่มาในพื้นที่ตรงนี้
เลขที่มันเกี่ยวข้องกับน้องชมพู่เนี่ยจะมีมาตลอดเลยอย่างมีเมื่อวันเสาร์เนี่ย
ก็จะมีเลขหนึ่งเจ็ดเลขศูนย์สองแปดพอมาเมื่อวานวันอาทิตย์
เลขสองเก้าศูนย์ซึ่งอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับน้องชมพู่เนี่ยนะ
แผงเนี่ยขายหมดตลอดเลยแม่ค้าเขาว่าแบบนี้นะคะ
เมื่อสองสามวันก่อนที่ดังเป็นกระแสเลยก็คือสิบเจ็ดนะคะแล้วก็ส่วนเลขพญาปูเตาก็จะมีสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้า
แล้วก็หนึ่งห้าที่มาแรงแล้วล่าสุดก็เป็นเลขที่ตามกระแสของวันนี้นะคะ
จากแม่น้องชมพู่ที่มาซื้อที่มาพญาเต่างอยสองเก้าศูนย์ค่ะ
ที่ซื้อทุกแผงเลยที่มีค่ะเห็นมากับลูกสาวนะคะแล้วก็สามีของเขานะคะ
ก็มาหาถามหาสองเก้าศูนย์ซื้อทุกแผงเลยค่ะ
ค่ะมีเท่าไหร่เอาหมดเลยสองเก้าศูนย์ ก็คือทุกแผงที่มีนี่ก็แบบรวบรวมค่ะรวบรวมไว้ให้เขาเลยค่ะ
อ่า
นะครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะฮะ
ที่พระเดือนชัยเจ้าอาวาสวัดถ้ำจานครูภูหินภูหินต่างนะครับ
หลวงปู่เดือนชัยนะฮะที่พุทธอุทยานมาคบูชาอนุสร
พุทธยันตรีตำบลสาบริกาอำเภอเมืองนครนายยกนะครับ
ซึ่งแน่นอนมีทั้งแบบเนื้อทองแดง
จำนวน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ

แล้วก็เนื้อทองคำเก้าสิบเก้าเหรียญ
ซึ่งเหรียญรุ่นเจริญพรรุ่นหนึ่งเป็นเหรียญรูปไข่นะครับ
ด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่เดือนชัยหน้าตรงครึ่งองค์
ด้านหลังเป็นยันประจำตัวของหลวงปู่ที่เขียนด้วยมือ
ซึ่งวันนี้มีชาวบ้านก็เห็นเป็นเลขต่างนะฮะ
ถามชาวบ้านมาชาวบ้านก็บอกเป็นเลขศูนย์แปดอะไรประมาณนี้นะครับ
ทีมข่าวถามพระเดือนชัยบอกว่าท่านได้นิมิตถึงน้องชมพู่บ้างไหม
พระเดือนชัยท่านก็ตอบว่าเมื่อคืนท่านก็ได้นิมิตเห็นน้องชมพู่ นิมิตว่าอย่างไรครับท่านก็บอกว่ามีผู้ชายเนี่ยไปอุ้มน้อง
จากบ้าน จากนั้นก็พาน้องเนี่ยเดินเข้าไปในป่าผาหิน วางร่างน้องลง ซึ่งตอนนั้นคาดว่าน้องเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
ซึ่งคนร้ายน่าจะมี คาถาอาคมแกร่งกล้า เพราะสามารถควบคุมเจ้าป่าเจ้าเขา
แปลงกายเป็นแมงงอดกับแมงเงาหรือว่าแมงป่องเนี่ยฮะ
งูจงอางในตาดุร้ายแล้วก็คอยเฝ้าวิญญาณของน้องชมพู่ไว้
เขาบอกเนี่ยพระท่านบอกนะไอ้ผู้ชายกลุ่มนี้นะ
มันมีคาถาอาคมแกร่งกล้าจริงแล้วมันเป็นสัตว์ร้ายนะครับ
เมื่อถามว่าในนิมิตของท่านเนี่ยนะฮะ
คนผู้ชายต่างเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยหรือเปล่า
หลวงปู่หรือว่าพระเดือนชัยท่านก็ตอบคำถามด้วยการ
ลักษณะเหมือนการสวดนะฮะก็เหมือนที่ท่านทำเป็นประจำนะ
แต่ว่าคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราก็พอจะจับใจความการสวดของท่านได้
บอกว่าสิ่งที่รู้ที่เห็นในนิมิตรพูดไม่ได้
ไม่นานคนร้ายจะร้อนรนทนความผิดไม่ไหว
สามสี่ วันก็จะปรากฏตัวออกมานะครับ แล้วก็จะบอกว่า
ปลาหมอตายเพราะปากอาตมาเนี่ยยากลำบากอยู่แล้ว อาตมาพูดไม่ได้
อันนี้คือคำสวดที่หลวงปู่ท่านสวดออกมา
แล้วก็ทีมข่าวของเราก็จับใจความว่าในข้อความที่ท่านสวดเนี่ย
เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คล้ายกับเมื่อวานนะฮะ
ที่ พระเดือนชัยหลวงปู่ท่านได้บอกกับคุณนัทพงศ์เรียบสันเทีย
ทีมข่าวของเราว่าสังขารพระก็กลัวเหมือนกัน
อาตมาพูดอะไรได้มากไปกว่านี้ไม่ได้แล้วนะฮะ
อันนี้ทีมข่าวของเราก็พูดคุยกับพระเดือนชัยมาหลายวันแล้วนะฮะ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ยื่นเหรียญหลวงปู่เดือนชัยรุ่นที่หนึ่ง
ให้หลวงปู่ท่านลงยันปลุกเสกให้นายหน่อยเพราะว่าถือว่าเป็นของดีนะ
นะครับใครๆก็อยากจะได้ พระท่านก็ลงยันที่ตลับพระให้
จากนั้นนะครับ พระเดือนชัยหลวงปู่เนี่ยท่านก็ลงยันที่ไหนให้อีกรู้ไหมคุณ
ที่ไหนคะ นี่แต่ว่าตอนที่ลงยันในตลับพระเนี่ยคุณดูสิ
สื่อข่าวก็ถือโชว์ให้ช่างภาพของเราถ่าย
แล้วก็มีคนตีเป็นเลขเยอะแยะเลยเนี่ยคุณเห็นเป็นเลขอะไรบ้างไหมล่ะ
เจ็ดเจ็ดห้าเฮ้ออะไรนะฮะเออนะครับจากนั้นนะฮะ
หลวงปู่ท่านก็ลงยันตรงหัวไมค์ไมค์ไทยรัฐนะฮะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลของนักข่าว แต่คุณผู้ชมครับ ค่ะ
ทีมข่าวของเราบอกแปลกมากเลยระหว่างที่ท่านกำลังจะใช้ปากกาเขียนยัน
จู่เนี่ยปากกาก็หลุดครับ เออ ถ่ายภาพไม่ทันนะ
ตอนปากกาท่านหลุดนะฮะแต่หัวปากกาหลุดจริง
หลวงปู่ก็เลยบอกว่านี่แปลว่าเขาไม่ให้เขียนนะ
เอางี้ อาตมาลงยันที่ไมค์ของพวกโยมไม่ได้
ไมค์ของไทยรัฐเนี่ยอาตมาลงยันไม่ได้ เดี๋ยวเสกก่อน
อ่าเดี๋ยวเสก จากนั้นนะฮะท่านก็เอาไมค์ของไทยรัฐเราไป
แล้วก็เอาไปทำพิธีเสกแล้วก็เจิมนี่ทีมข่าวของเราก็ได้ไมค์สิริมงคลมา
ที่ต้องพูดคุยกับพระเดือนชัยหรือว่าหลวงปู่ท่าน
เพราะว่าทีมข่าวเราก็ไปคุยกับท่านเป็นประจำ
เกี่ยวกับเรื่องของนิมิตรเพราะว่าท่านนิมิตฝันถึง
เหตุการณ์ของน้องชมพู่อยู่บ่อยแต่ท่านเนี่ย
ก็จะพูดกับทีมข่าวของเราเสมอบอกว่าอัตมาบอกได้แค่นี้
บอกได้แค่นี้นะเพราะว่ามันจะเป็นภัยต่ออาตมาเหมือนกันนะครับ
นี่ตอนที่เอาใหม่ไปทำพิธีนะ ค่ะ
คือท่านเหมือนมีบทสวดลงไมค์เลยลงไมค์ไปอย่างนี้นะ

เดี๋ยวเลิกข่าวเที่ยงดิฉันขอไปดูไมค์ตัวนั้นหน่อยได้ไหม
ดีครับแต่ที่เราสนใจคือเรื่องของนิมิตของท่านเกี่ยวกับน้องชมพู่นะฮะ